ตามข่าวเนี่ยคือทางแอมเขาก็ไม่อยากให้พาแด้ไปโรงพยาบาล

ก็เลยไม่รู้พอไปถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ยได้เข้าไปข้างในไหม

มีใครเห็นไหมหรือว่าทางญาติเนี่ยขอไปตรวจสอบกับโรงพยาบาลได้ไหมว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย

คือคือเข้าหมายความว่าเข้าไปพบแพทย์นะ

สมมุติถ้าเกิด รถมาถึงปึ้งแล้วญาติบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเข้าไปเอง
แล้วมีโรงพยาบาลไหนที่อ้วกแตกอ้วกแตกแล้วจะปล่อยกลับเลยนะ

ใช่นะใช่ใช่คุณพูดอย่างนี้ฉันก็เลยบันทึกสงสัยเหมือนกัน
เพราะเคยเข้าโรงพยาบาลจริงครึ่งวัน

อย่างนี้คุณหลายหรือว่าคุณยายคุณอ้อก็ได้ไปได้ไปคุยด้วยที่ราชบุรีใช่ไหม

ไอ้ไอ้ขบวนการต่างที่มันไปเจอความผิดปกติเพิ่มเติมในในเคสของแอมเนี่ย
ตอนนี้เราเราไปดูตรงไหนเพิ่มเติมบ้างไหม
คือเริ่มแรกเลยอ้อตามเรื่องหวยนี่แหละ
คือเอาแหละแอมก็อาจจะ หลอกอะ

ให้มาเล่นหวยทิพย์กับเจ๊กาวาวซึ่งตัวจริงเขาออกมาแล้ว
ใช่ก็เหมือนก็แด้ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แอมดึงเข้ามาเพื่อจะให้หลอกเหมือนกัน
พอกลุ่มหวยทิพย์จะสาวถึงตัวแด้แล้ว

คือลายอื่นเนี่ยประสงค์ต่อทรัพย์

ถอนเป็นเงินสดออกมาทั้งหมดไม่ได้โอน ไม่มีโอน

ก็คือแอมจะไม่ให้สาวถึงตัวแอม

เส้นทางการเงินผ่านแด้มากกว่า

อย่างอดีตสามีที่เป็นตำรวจ

สองข้อหาได้ประกันตัวออกมานะครับ

เขาบอกทางอดีตสามีที่เป็นตำรวจก็จะ
เขาจะมีทนายของเขาอีกชุดหนึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับทนายของแอม

ก็คิดว่ามันเกี่ยวพันธุ์อะไรมันคืออย่างนี้
การที่เอาทนายคนเดียวกันมันส่ออะไรบางอย่างใช่ไหม เหมือนกันรู้กัน มันก็เหมือนกับทนายสามีกับทนายภรรยา มัน ครับ ยังไงฮะ อ่า

เหมือนกับทนายก็สังคมคนนี้มันจะร่วมกันหรือเปล่าล่ะคือเขามองอย่างนั้นไง

นี่นะครับแล้วเราจะเห็นว่านี่คือวิธีการต่อสู้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้น